มาถึงเรื่องอุกอาจนี่ฮะ อืม
คือข้างหลังผมเนี่ยเป็นอดีตสสพรรคไทยรักษาชาติ
ผู้สมัครส สไทยรักษาชาตินะ อ่า ครับ

เป็นเจ้าของปั๊มน้ำมันด้วยก็นั่งทำงานอยู่ที่โซนออฟฟิศ

เขาเสียชีวิตเลยครับ ต่อหน้าน้องสาวด้วยอะโอ้โหเหตุเกิดเมื่อวานนี้ช่วงค่ำๆครับ อุกอาจสุด
ในปั๊มน้ำมันปอตท อำนวยทรัพย์คอนกรีตเลขที่สองสองสองหมู่สี่
ตำบลบ้านค่ายที่ระยองครับคนร้ายเนี่ยบุกไปยิงนายมานพเสถียรเขต
แล้วก็เป็นอดีตผู้สมัครสอสอเขตสามระยองของพรรคไทยรักษาชาติ
คุณมานพโดนยิงที่ใบหน้าใต้ตาขวาหนึ่งนัดหน้าอกสองนัด
หลังเกิดเหตุครับเขาโดนนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาครับที่เกิดเหตุไปเจอพนักงานเนี่ย
ยังตกใจอยู่เลยนะ ยังตกใจอยู่เลยอยู่หน้าสำนักงานในปั๊มน้ำมันนี่แหละ
ฮะ แล้วก็มีรอยเลือดที่กระจกสำนักงานก็ถูกยิงแตกเป็นรูเลย
มีรถเก๋งทะเบียนสามศูนย์ศูนย์กรุงเทพของผู้เสียชีวิตจอดอยู่ด้วยครับ
นี่ตรงหน้าสำนักงานตรงนี้เลย พนักงานปั๊มน้ำมันบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
กับน้องสาวซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ตะบนบ้านค่ายด้วย

ตรงเข้ามาหาผู้เสียชีวิตชักปืนยิงใส่หน้าอกสองนัด
ล้มลงไปแล้วก็ไปจ่อยิงใบหน้าอีกหนึ่งนัด
ต่อหน้าน้องสาวเลยหลังก่อเหตุคนร้ายก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปครับ
เจ้าหน้าที่เร่งสกัดจับแต่ยังไม่เจอตัวนะ
ตอนนี้ตั้งประเด็นไว้เรื่องงานทนายความหรือเปล่า
หรือจะเป็นธุรกิจส่วนตัวหรือว่าการเมืองท้องถิ่นครับ
เพราะว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นทั้งทนายความเป็นนักนักธุรกิจ
แล้วก็เคยลงสมัครสอสอเขตสามระยองด้วยนะครับ ค่ะ